ลงไปดูความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันหน่อยนะคะ
ล่าสุดค่ะเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดทหารพรานที่ สามสิบสาม กองร้อยทหารพรานที่ สามสามหนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยส่งผลให้ทหารพรานเสียชีวิตหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย
แล้วก็มีชาวบ้านที่เขาก็ไม่รู้อีโหน่ยเหน่นะเขียวรถผ่านมาพอดีค่ะ
โดนสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนด้วยกันนะคะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุก็คือพื้นที่บ้านบาเจาะหมู่สองตำบลบาเจาะนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยพบรอยเลือดจำนวนมากแล้วก็เศษสะเก็ดระเบิดตกอยู่เกลือนถนนเลยค่ะ
ซึ่งพื้นเพเป็นชาวแม่ห้องศรเสียชีวิต
ส่วนอาสาสมัครทหารพรานธีรวัตรกันธนิตอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นคนจังหวัดพยาวเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บ
ถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณขาแล้วก็มีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
ถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายก็คือนางสาวมายูรีเจ๊ดือเละ
อายุสามสิบแปดปีค่ะถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณใบหน้า
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ยาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากการตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ
พบว่าคนร้ายได้นำระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัม

คนร้ายนำมาวางไว้ที่ริมถนนมีย่าปกคลุมอยู่ด้วยนะคะ
พอเห็นเจ้าหน้าที่ทหารพรานเดินลาดตระเวนมาถึงจุดดังกล่าว
คนร้ายได้กดชนวนระเบิดทันทีด้วยวิทยุสื่อสาร
ส่วนสาเหตุเชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่นั่นเองค่ะ